กันต่อเดี๋ยวผมพาไปตามล่าผี
ที่จังหวัดอุทัยธานีไปกับพื้นที่ที่เป็นบ้านพักครูแบบว่าที่รกร้าง
ชาวบ้านเขาเชื่อว่าที่นั่นมีผี
ตรงนี้เขาเรียกว่าบ้านพักครู แต่ไม่มีครูอะ อ่า
อุทัยธานี คือที่บอกว่ามีผีอะ ผีที่แบบว่าชอบเสพยา
ก็คือพวกวัยลงวัยรุ่นมา มั่วสุมเสพยาไง ที่ยานี่เอง
นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับแต่เอาจริงนะ
ชาวบ้านเขาก็เชื่อว่ามันอาจจะมีพูดผีวิญญาณอยู่แถวนี้
ก็เป็นได้เหมือนกันเข้าไปสำรวจภายในบ้าน
แต่ละหลังก็จะมีร่องรอยการเข้าไปของคน
มีแก้วน้ำมีการจุดทูบเทียนเอาไว้เหมือนกับทำพิธีบางอย่าง
แล้วก็มีร่องรอยของการกางมุ้งฮะ

คือมีการกางมุ้งเอาไว้คุณชิสาผีมันกลัวยุงหรือยังไง
เหมือนปากกรดอะไรทำนองนั้นเลยเนอะ
มันต้องมีคนแอบเข้าไปอาศัยสิแบบเนี้ย แล้วมีผ้า ขนหนูด้วย ต้องมีคนนอนอะมี ผ้าเช็ดตัวใ
ผีมันต้องเอาไว้เช็ดตัวเหรอ ผีไม่อาบน้ำนะ
นั่นน่ะสิครับไปถามคนนี้คุณครูประจักษ์บัวตูม
อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งหนึ่งเล่าว่า
บ้านพักครูแห่งนี้สร้างขึ้นเมื่อสามสิบปีก่อน
ก็ได้ให้สำนักงานประถมศึกษาอำเภอหนองฉางเป็นผู้ดูแล
ต่อมาความเจริญเข้าถึงไง
ครูบางท่านบางคนก็ไม่เข้ามาพักแล้วก็ออกไปเช่าที่อยู่เอง
ทำให้ถูกปล่อยร้างจนมีคนมาพบเจอกับสภาพแบบนี้
เห็นแบบนี้แล้วก็ภาวะไปตามกันนะ
เพราะว่าเห็นแล้วมันก็เป็นสภาพที่รกร้างจริง
ผมบอกเลยบ้านพักครูไม่มีครูที่ไหนเข้าไปอยู่แล้วครับ

เห็นแบบนี้ผมเองก็ไม่กล้าเข้าไป
เออแล้วบอกกันหน่อยสิว่าเขาเจออะไรกันบ้างไหมเนี่ย

มันก็เป็นสิ่งหนึ่งต้องใช้ วิจารณญาณในการรับชม ครับ
ครับผม แล้วอาจารย์เชื่อไหมว่ามีจริง
ผมว่าน่าจะมีจริงครับเพราะว่ามันมีเทคโนโลยีในการจับ วิญญาณได้แบบนี้
เป็นคล้ายโครงกระดูกเต้นไปเต้นมานั่งขวางบันไดอะไรประมาณนี้นะครับ

ไม่รู้เหมือนกันนะมันต้องใช้วิจารณญาณ

ก็แล้วแต่จะเชื่อกันไปนะครับคุณผู้ชมครับ
ส่วนคุณเกล็ดดาวสุวรรณบาทรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาปฐมศึกษาเขตสอง
ที่ทำการลงสำรวจพื้นที่บ้านพักครูร้างในวันนั้น
ก็เล่าว่าตอนนี้ยังไม่ทราบว่าที่ดินที่ตั้งของบ้านพักครูเหล่านี้
เป็นที่ดินของหน่วยงานหรือที่ดินของใคร
และจะสอบถามไปยังสำนักงานที่ดินอำเภอหนองฉางก่อน

แล้วจะเข้าไปปรับปรุงแก้ไขต่อไปคือที่เขาต้องลงไปตรวจสอบเนี่ย
เพราะอะไรรู้ไหมอย่างแรกไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องผี
เกี่ยวกับเรื่องของวัยรุ่นที่เขาแอบเข้าไปมั่วสุมเสพยา
นี่น่ากลัวนะสำคัญต้องปราบปรามให้ดี
นี่น่ากลัวกว่าผีนะจริงเป็นภัยสังคมจริงเลยคุณผู้ชม